ผู้หญิงคนหนึ่งเอาเรื่องราวมาฟ้องชาวเน็ตอีกแล้วค่ะ
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นงงมากแม่

ไปทานบุฟเฟ่หมูกระทะคุณแล้วก็จะมีหม้อต้มถูกไหม

แต่ไปเอาเศษที่อยู่ในหม้อต้มเนี่ยเศษหมูเนี่ยมาชั่งแบบนี้

เอาเหรอนี่คือคนของร้านเนี่ยคิดเงินบอกไอ้คุณเหลือนี่คนทานไม่หมดนี่

เออแต่บางร้านเขาก็มีกติกาชัดเจนไงฮะว่าถ้าเกิดว่าทานเหลือ

แต่นี่ทางลูกค้าบอกมันเป็นเศษ
เออ เอาไม่รู้นะ ลองดูคุณผู้ชมลองส่งไลน์มาคุยกันไหมนะว่าเป็นเศษหรือว่าเป็นชิ้นเนื้อนะคะหญิงสาวรายหนึ่งนะคะออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ซึ่งระบุบอกว่าถูกนำอาหารเหลือๆเป็นเศษอาหารในหม้อมาชั่งแล้วก็คิดค่า ครับ
ปรับนะคะ ไปทานบุฟเฟ่ร้านหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นอยู่แถวกังสดาน
เสร็จแล้วพนักงานขอชั่งเศษอาหารในหม้อคิดเงินเพิ่มขีดละหนึ่งร้อยบาท
งงมากแม่นะคะเศษผักต้มกับเศษหมูยังตักเลย
ใครไปกินต้องระวังหน่อยนะอาจจะเป็นนโยบายหากำไรเพิ่มของทางร้านก็ได้
ถูกแชร์ออกไปนะคะก็กลายเป็นเรื่องดราม่าแหละค่ะ
อันนี้เรื่องอาหารการกินเป็นเรื่องใกล้ตัวนะพี่บุ๊คนะ
แน่นอนว่าคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
ความเห็นแตกเป็นสองฝ่ายคือฝั่งที่เห็นด้วยกับฝั่งที่ไม่เห็นด้วย
บางคนก็บอกว่าเอ้าแบบนี้
ทางร้านตั้งใจคิดขีดละร้อยเจตนาชัดๆนะคะอันนี้ต่อว่าร้านแล้ว
บางคนก็บอกว่าไปกินร้านอื่นกินเหลือไม่เห็นจะโดนปรับแบบนี้เลยนะ
แต่ มุมหนึ่งคนที่เขาเห็นต่างก็มีเขาบอกว่าจริงแล้วร้านบุฟเฟ่เนี่ย
ก็มีบอกเกือบทุกร้านว่าถ้าท่านเนี่ยหมายถึงท่านลูกค้าเนี่ยทานไม่หมดเนี่ย ก็จะถูกปรับถูกไหมต้องเห็นใจซึ่งกันและกันตักมากินในปริมาณ
ที่อิ่มพอเหมาะนะคะขอให้ทานแต่พอดีนะคะ
เศรษฐกิจแบบนี้ควรเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมทางร้าน
เขาก็อยากจะพูดบ้างอยากจะส่งเสียงออกมาบ้างนะคะ
เขาก็เลยโพสต์ชี้แจงบอกว่า
พนักงานทำตามหน้าที่ได้มีการตรวจสอบอาหารทุกโต๊ะ
พนักงานชั่งแต่เนื้อหมูซึ่งอาจ จะติดวากาเมะมาหนึ่งชิ้นนะคะนะคะผักสีเขียวๆอะ นะคะชั่งได้สักประมาณห้าสิบกรัมพนักงานก็เลยคิดเงินค่าอาหารไปสี่สิบบาทครับ
น้ำหนักหมูที่ถูกชั่งเนี่ยยังไม่รวมเนื้อหมูที่ยังเหลืออยู่ในจาน
แล้วก็ในถ้วยไข่ของลูกค้าอีก
ซึ่งทางร้านยืนยันว่าไม่มีเจตนาอยากหารายได้เพิ่ม
โดยการปรับค่าอาหารที่ทานไม่หมดเนี่ย
ขอเพียงลูกค้าทำตามมารยาทในการทานบุฟเฟ่
คือทานอาหารไม่หมดทำตามกติกาที่วางไว้
เพราะมีบางท่านทานไม่หมดแล้วก็ไปซ่อนแล้วซ่อนอีก
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาล่ะในเมื่อวางกฎกติกาไว้
ก็ต้องทำตามนั้นถูกไหมคะก็ต้องมีการปรับกันไป
ไม่งั้นแล้วก็กลายเป็นว่าเขียนเสือให้วัวกลัว
เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ก็ต้องให้คนอื่นเห็นด้วยว่าทำจริงนะ
คนอื่นที่มาทานก็จะได้กลัวว่าเออทานแล้วก็ต้องทานให้หมด